คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ
เมื่อวานนี้เราเพิ่งร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
อย่างบิ๊กบรมวุฒิแล้วก็สาวเบ้นพรชิตา
ที่ให้กำเนิดทายาทเป็นลูกสาวตัวน้อยคนแรกไปหมาดเองนะคุณ
ใช่แล้วค่ะและในวันนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ที่ได้ให้กำเนิดทายาทตัวน้อยน้องเป่า
หน้าตาจะน่ารักน่าชังขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ส่งเสียงเฮดังให้กับคู่รักจิ๋วซีจีตีไวไฟ
ที่ได้ต้อนรับทายาทเป็นลูกสาวคนแรกน้องเป่าเป่า
ซึ่งลืมตาดูโลกเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้
ด้วยน้ำหนักตัวแรกคลอด สองพันแปดร้อย กรัม

ท่ามกลางความปลื้มปิติของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
เฝ้ารอมานานถึงสี่สิบสัปดาห์
รวมถึงพี่ป้าน้าอาในวงการบันเทิง
ทั้งน้ำชาชีระนัทดิวอริสรามะปรางวีรการ
แจ๊คแฟนฉันและมัมลาคอนิก
พากันโพสต์ภาพหลานสุดน่ารักน่าชัง
เพื่อเป็นการต้อนรับเบบีตัวน้อย
ทั้งนี้คุณแม่ร่างเล็กกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์

ปากแดงหน้าเต็มรับวันสำคัญ
โชว์ความสตรองด้วยการคลอดในน้ำตามวิธีธรรมชาติ
แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ยืนคลอดตามความตั้งใจแรกค่ะ

แสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง

ใช่เชื่อว่าน่าจะมาสร้างสีสันในวงการบันเทิงของเราด้วยนะคะ